สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดแบบนี้หลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ซึ่งหลายพื้นที่ก็ยึดอาชีพเกษตรกรรม เราเลยมีคำเตือนฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าช่วงนี้ต้องทำอย่างไรก่อนลงทุน
ค่ะ ภาคเหนือนะคะมีอากาศร้อนอากาศแห้ง ระวังการเกิดอัคคีภัยนะคะทำแนวกั้นไฟกันด้วย ภาคกลางภาคตะวันออกอากาศร้อนและแห้งเหมือนกันนะคะ สัตว์น้ำต้องเลี้ยงไม่แออัดนะคะ ใช้น้ำน้อยนะคะ ใช้น้ำอย่างประหยัดอย่างเหมาะสมค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะมีอากาศร้อนปนฝน ระวังการเกิดอัคคีภัยค่ะ ระวังศัตรูพืชกันด้วยจำพวกปากดูดพืชสวนพืชผักนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเปรูค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็โดนกักตัวอยู่ในบ้านเนื่องจากวิกฤต